คนแชร์กันเยอะมากแล้วคนวิจารณ์กันเยอะนะคะ
เป็นคลิปที่มีปากเสียงกันระหว่างเจ้าหน้าที่เทศกิจ
กับพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดกิ่งเพชรเพชรบุรีตัดใหม่ซอยสิบนะคะ

เราขออนุญาตไม่พูดว่าใครถูกใครผิดยังไง
แต่มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วคนก็แชร์กัน

แล้วก็มีข้อความในลักษณะที่ว่า
นี่คือความเดือดร้อนของพ่อค้าแม่ค้าตลาดกิ่งเพ
เพชรบุรีตัดใหม่ซอยสิบที่มีเจ้าหน้าที่เทศกิจเหมือนกับมาไล่มาจัดระเบียบพ่อค้าแม่ค้านะคะ
มีเจ้าหน้าที่เทศกิจสี่คนก็พยายามจะมาคุยกับพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ ในคลิปเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่เทศกิจพูดในลักษณะ
ที่ว่าไม่อนุญาตให้ขายของตรงนี้
เพราะตลาดแห่งนี้ไม่มีมาตร
ป้องกันโควิดสิบเก้าครับแต่คลิปที่ให้ฟังไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ
เราให้คุณผู้ชมได้ฟังบางช่วงบางตอนแต่ใจความสำคัญเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
แต่พ่อค้าแม่ค้าในตลาดกิ่งเพชรเขาไม่พอใจค่ะ
เขาบอกว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเจ้าหน้าที่เทศกิจต้องขออนุญาตก่อนเข้ามาด้วยซ้ำ
จนมีพ่อค้าคนนึงไม่พอใจหนักมาก โอ้โห ก็คือด่าแรงเลยอะค่ะลองฟังอีกสักทีนะคะ ครับ
จะเอาบอกเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่มึงจำหน้ากูไว้ถ่ายรูปด้วยมา เก่งจังเลย มาเรื่องด่าว่าค้าไม่ใครจะตายแล้ว เออวุ่นวาย
นี่แหละค่ะผู้ชายเสื้อสีฟ้าที่อยู่ในคลิปค่ะคือโมโห
แล้วก็เลยพูดกับเจ้าหน้าที่เทศกิจแบบตะโกนใส่แบบแรงเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่เทศกิจตัดสินใจเดินออกไปจากพื้นที่
คือเหมือนกับท้าว่าถอดเครื่องแบบมาตัวต่อตัวกันเลยไหม
อย่างนี้ค่ะคนก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะนะคะ
มุมหนึ่งก็บอกว่าสงสารพ่อค้าแม่ค้าคือช่วงนี้ก็ลำบากอยู่แล้ว
ช่วงโควิดสิบเก้าแล้วก็พอมาเจอเทศกิจแบบนี้ก็อาจจะอดทนไม่ไหว
กลั้นไม่ไหวก็เลยเหมือนกับระเบิดอารมณ์ออกมา
อีกมุมหนึ่งก็คือเทศกิจก็ต้องมาชี้แจงว่าปฏิบัติหน้าที่

คือพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าพื้นที่เอกชนใช่ไหม
เทศกิจเขาก็บอกว่าต่อให้เอกชนแต่คุณไม่มีระเบียบมาตรการ
ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า ค่ะ
เดี๋ยวต้องให้เขตเขาเข้ามาดูแลให้ ใช่ค่ะ